แต่ว่าสำหรับปฏิบัติการที่เกิดขึ้น
คือต้องบอกว่าสถานการณ์ครั้งนี้เนี่ย
สร้างวีรบุรุษเยอะแยะมากมาย
หลายคนได้รับการขนานนามว่าเป็นฮีโร่

อีกหนึ่งคนได้รับการขนานนามจากชาวเน็ตบอกว่า

เกิดที่แอฟริกาใต้ไปโตที่อเมริกา

เรียกว่าเป็นคนที่ขนานนามว่าเป็นพ่อมด
วงการธุรกิจเทคโนโลยีอวกาศ
ซึ่งตีสามที่ผ่านมาเนี่ย
เขามาด้วยเครื่องบินส่วนตัวของเขานะ
ก็คือเรือดำน้ำจิ๋วมาด้วย
เพื่อมาช่วยสำหรับปฏิบัติการครั้งนี้
แต่ว่าพบสอรบอกว่า
คือไม่น่าที่จะเอามาประยุกต์กันได้
ประยุกต์ใช้กับสถานการณ์หน้างานได้

เพื่ออาจจะใช้ประโยชน์ได้ในอนาคต

เอาล่ะแล้วก็เมื่อคลิปสักครู่เนี่ยค่ะ
ถ่ายไว้ได้ขณะที่เขาเองเดินเข้าไป
ลุยน้ำในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
ช่วงเช้ามืดสักประมาณตีสามที่ผ่านมา

มัสได้มีการโพสต์ข้อความลงในทวิตเตอร์ส่วนตัว
ว่าเขาเนี่ยเพิ่งจะออกจากโถงสาม
และนำยานดำน้ำขนาดเล็ก
เขาตั้งชื่อยานตัวนี้เนี่ย

ไปมอบให้กับทางการไทย
ซึ่งยานดำน้ำจิ๋วเครื่องนี้นะครับ
พร้อมใช้งานคือมาพร้อมใช้งานเลยล่ะ

ก็พร้อมที่จะทิ้งท้ายไว้ในข้อความว่า

มีคนเข้าไปชมกว่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนครั้ง
แล้วก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก

ขอบคุณสำหรับความปรารถนาดีครั้งนี้

ยานดำน้ำหรือว่าเรือดำน้ำขนาดเล็กของเขา
ซึ่งเขาตั้งชื่อหมูป่าทดสอบที่สระว่ายน้ำแห่งหนึ่ง
แล้วก็โพสต์คลิปนี้ลงในทวิตเตอร์ส่วนตัว
ระบุแบบนี้บอกยานดำน้ำจิ๋วเครื่องนี้มีลักษณะเป็นท่ออัดอากาศขนาดเล็ก
ซึ่งใช้งานโดยการให้คนเข้าไปอยู่ข้างในยืนตรง
แล้วให้นักดำน้ำสองคนหัวกับท้ายดึงออกมา
ซึ่งความพิเศษของยานดำน้ำหมูป่าคือน้ำหนักค่อนข้างเบา

จึงมีความลื่นและเหมาะกับการเคลื่อนย้ายผ่านผนังถ้ำที่มีความค่อนข้างแคบนะคะ
สำหรับใครที่อาจจะยังไม่รู้จักชื่อเสียงเรียงนามของนักธุรกิจชาวอเมริกันอายุ สี่สิบสี่ ปี
คนนี้เรามาทำความรู้จักกับเขากันหน่อยนะอีลอน มัสก์นะคะ
มัสเรียนรู้การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วยตัวเองตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี แล้วก็มีความฝันอยากผลิตจรวดขึ้นไปบนอวกาศ
ทีนี้ตอน สิบเจ็ด ปีย้ายไปอยู่ที่แคนาดา
ที่ สอง ปีต่อมาจะเดินทางไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียของสหรัฐอเมริกา
และคว้าปริญญาตรีพร้อมกันถึงสองใบคือสาขาเศรษฐศาสตร์และฟิสิกส์ค่ะ
ก็ประวัติคร่าวๆ ของอีลอน มัสก์นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่มาช่วยเหลือสำหรับปฏิบัติการครั้งนี้นะคะ